เขาเรียกว่าเป็นการเอายางขนุนออกจากมีด

ไม่มีที่ไหนทำได้แบบนี้เลยนะ

ไฟ เอาไปเผาไฟเนี่ยให้มันให้ยางมันเดือด พอยางเดือดมันเดือดดีแล้วใช่ไหม มือลูบเลย ไม่ใช่แล้วหนังหนัง อ่า อ่า ยางออกหมดเลย แม่ ดิฉันตั้งใจฟัง

คือแม่กะมาต้องมีสาระแน่นอน

คือลูกบอกว่าเวลายางขนุนมันติดมันโหดมากเนอะ

เอามีดไปเผาไฟเลยน้ำมันไม่ต้องนะ

มันจะหลุดเลย ยางจะหลุดยางหลุดออกหมด

แม่ มันได้สาระไหม
เอาเป็นว่าแม่แม่ฮามากจริงหนู

เป็นความน่ารักระหว่างคุณแม่กับคุณลูกที่เล่าสู่กันฟัง